แล้วก็กำลังพัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่องนะคะ
ต้องมาดูว่าจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยหรือเปล่า

หลายคนวางแผนทำกิจกรรมต่าง
ตามหลายจุดทั่วประเทศไทยนะครับแน่นอน
หลายคนยังคงกังวลเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับ
เพราะว่าวันสองวันที่ผ่านมาภาคเหนือภาคอีสานฝนลดลง
ปัจจัยตอนนี้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนยังคงเอาความชื้นมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานอย่างต่อเนื่องนะครับ

ตอนนี้มีการดูดเอาลมหนาวเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
ก็จะทำให้ในระยะนี้ท้องฟ้าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงปลอดโปร่ง
กลุ่มฝนกลุ่มเมฆในบริเวณดังกล่าวถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
หลังจากนี้เป็นอย่างไรมาดูการคาดการณ์กันนะครับ
การว่าพายุลูกนี้จะมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกีย
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการทำปฏิกิริยานะครับไปชนกับลมหนาวที่แผ่มาจากบริเวณทางตอนบนนะครับในช่วงวันที่ สิบห้า
จะพบว่าพายุลูกนี้ก็จะไม่ได้มีทิศทางเคลื่อนตัวขึ้นมาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เพราะว่าลมหนาวจะทำให้พายุลูกนี้สลายตัวแล้วก็กลายเป็นกลุ่มฝนไปกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคอีสานแล้วก็ปีกตะวันออกของภาคอีสานเท่านั้นนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวในช่วงวันอาทิตย์วันจันทร์อาจจะต้องระวังสถานการณ์ฝนหน่อย
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางฝั่งตะวันตกฝนจะลดลงในช่วงวันดังกล่าว
นี่คือภาพรวมการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับที่เป็นผลพวงมาจากพายุตอนนี้ที่กำลังก่อตัวอยู่
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ